คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ในคืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
เวลากลางดึกนะตีสามนะครับ
มีเหตุการณ์การยิงเข้าใส่บ้านของผู้พิพากษาสมทบ แรงงานกลางนะครับ
บ้านของนายบรรพฤษยังเจริญที่ตำบลคลองเจ็ดอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
โอ้โหเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบร่องรอยรูกระสุนเนี่ยโอ้โห เจ็ดแปด รูนะครับ
แล้วก็พบปลอกกระสุนอีกแปดปลอก
ทางด้านของผู้พิพากษาสมทบคือนายบรรพฤษบอกว่า
ผมไม่เคยมีเรื่องกับใครเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยผมไม่รู้นะครับ
ทีนี้แหละฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการสืบสวนสอบสวน
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนทั้งภาคหนึ่งแล้วก็สืบสวนจังหวัดปฐุมธานี
และสืบสวนสพคลองห้าลงพื้นที่หาหลักฐาน
จนกระทั่งทราบเบาะแสของคนร้าย
กระทั่งการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุ
การสืบสวนนะทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนางสาวนรมนสนคำ
เจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังพร้อมด้วยหมายค้นของศาลจังหวัดธัญบุรี
ค้นบ้านหลังหนึ่งในหมู่ห้าตำบลคลองเจ็ดอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
จากการตรวจค้นภายในบ้านพบอาวุธปืนยาวสี่กระบอกและปืนสั้นห้ากระบอก
ทั้งหมดเป็นปืนแต่งในที่ใช้ในการแข่งขัน
แล้วก็ยังพบเครื่องกระสุนจำนวนหนึ่งจึงทำการตรวจยึดมา
และภายในบ้านก็ไปพบสามีของผู้ก่อเหตุคือสามีของนางสาวนรมนนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวสามีของผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำอย่างละเอียด
เรื่องต้นสามีของผู้ก่อเหตุ ได้เล่าให้ฟังนะครับว่าในคืนเกิดเหตุคือวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
ตัวเขาเนี่ยได้ดื่มเหล้าจนเมา แล้วก็แชทไลน์คุยกับน้องภรรยาของท่านผู้พิพากษาสมทบค้างเอาไว้ ค่ะ
คุยกับน้องเมียของท่านผู้พิพากษานะ
และเขาก็หลับไปปรากฏว่าตัวภรรยาของเขาคือผู้ก่อเหตุคือนางสาวนรมน
ก็มาแอบเปิดมือถือของสามีและมาอ่านเจอข้อความไลน์
คาดว่าภรรยาโมโหโกรธเพราะความหึงหวง
คว้าอาวุธปืนในบ้านแล้วก็นำรถเก๋งของสามีออกไปก่อเหตุนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือนางสาวนรมน
นางสาวนรมนนะครับหลบหนีไปหลบหนีไปอยู่บ้านของมารดาที่หมู่๗
ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เจ้าหน้าที่ตามไปจับกลุ่มมาได้นะครับ
พบนางสาวนรมนหลบซ่อนตัวอยู่ก็เลยควบคุมตัวมาสอบสวน
จากการสอบสวนผู้ต้องหาก็รับสาภาพนะครับว่าสาเหตุของการเกิดเหตุก่อเหตุนั้น
เกิดมาจากความหึงหวงสามีแหละจริงที่มีการแชทไลน์แล้วก็ส่งคลิปวีดีโอไปคุยกับนางสาวแคทนามสมมุติ
จึงนำอาวุธปืนของสามีขับรถออกไปหาที่หน้าบ้านของนางสาวแคท
แล้วก็เลยก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงใส่ก่อนที่จะกลับบ้านไปนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหานะครับ
ก็คือมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
สาม ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และสี่ทำให้เสียทรัพย์นะครับ
นางสาวนรมนเป็นนักกีฬายิงปืนที่มีฝีมือดีนะคุณ
เคยได้รับรางวัลในการแข่งขันจากสนามต่าง
การแข่งขันปืนสั้นและปืนยาวอีกทั้งมีความหลงไหลในอาวุธปืนด้วยนะครับ
ทั้งนี้สำหรับอาวุธปืนเจ้าหน้าที่ตรวจค้นที่บ้านแล้วก็ตรวจยึดได้นั้น
จะได้ให้พนักงานสอบสวนส่งไปตรวจสอบที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน
เพื่อตรวจสอบว่าเคยก่อคดีใดมาบ้างหรือไม่
เพื่อเป็นการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ